ฟุตบอลเยาวชนกันบ้างนะครับเยาวชนไทยในโครงการ
ครับก็มีการคัดเลือกในบ้านเราตอนนี้เดินทางไปที่เยอรมันนะครับ
คุณไกรสอนเกษมก็เดินทางไปด้วยกับทริปนี้นะครับโดยทาง
นะครับอดีตเกาหลังทีมชาติเยอรมนีของสโมสรบาเยิร์นในฐานะแบรนด์
บัสเตอร์ก็เคยเดินทางมาไทยเหมือนกันในการโปรโมทกิจกรรมนี้ก็ร่วมชมการฝึกซ้อมของทั้งเจ็ดชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ
วันพรุ่งนี้ก็จะเจอกับทีมเยาวชนของบายัน
จีนแล้วก็อินเดียที่อาริอันส์อาริน่านะครับ

หลังจากนั้นนะคะนักเตะเยาวชนทั้งแปดทีมจากเจ็ดประเทศนะคะ
สาประตูมือหนึ่งของทีมแล้วก็ทีมชาติเยอรมัน
ทักทายแล้วก็มาเซลฟี่ด้วยนะคะ
นัดปิดฤดูการบนเตสซิก้านะคะตอนสองทุ่มครึ่ง
ซึ่งเกมนี้บายันขอเพียงแค่เสมอกับไอทักแฟรงเฟิร์ต
ก็จะคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดติดต่อกันโดยทันทีนะคะ
ของไทยก็ได้รับโอกาสเข้าไปชมทีมด้วย
พูดถึงเยาวชนก็ดูความต่อเนื่องกันต่อในบ้านเรานะครับ
บุรีรำครับทีมเยาวชนมีการเปิดตัวนะครับ
ชุดของทีมเยาวชนนะครับ
เป็นแบรนด์กีฬาชื่อดังที่เข้ามาผลิตชุดแข่งขันให้กับทีมบุรีรำ
เช่นรัฐนากรใหม่คามิสุปโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตา
ชุดเปิดตัวที่จะใช้กันนะครับทั้งเย่าและเยือนเนี่ย
ซึ่งก็วางจำหน่ายแล้วทุกสาขาทั่วประเทศ
รวมถึงที่ช็อปของสโมสรบุรีรำราคาตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
สวยเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อไปเก็บไว้ในสีนี้สวยครับ